ที่ภาคใต้แน่นอนนะฮะมีแพทย์กับพยาบาลทางภาคใต้ติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็หวั่นว่าจะไปแพร่เชื้อเพิ่มเติม
ทำให้ทางจังหวัดต้องมีการประกาศปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่นทุกพื้นที่

เพราะว่าสำนักทะเบียนเอาไว้แจ้งเรื่องของผู้เสียชีวิตกับผู้ที่แจ้งเกิด
ต้องปิดก่อนเพื่อไม่ให้ประชาชนไปรวมตัวกันนะครับ
รวมทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบหก รายด้วยกัน
แล้วก็ในจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นก็มีบุคลากรทางการแพทย์ด้วยครับ
ของโรงพยาบาลบรรนังสตาซึ่งเป็นพยาบาลสองรายแล้วก็เป็นแพทย์หนึ่งราย
โรงพยาบาลได้สั่งกักตัวแพทย์ผู้ใกล้ชิดแล้วก็บุคคลใกล้ชิดทั้งหมดหกราย
รวมทั้งสั่งกักตัวบุคลากรใกล้ชิดกับพยาบาลด้วยเพื่อสังเกตอาการอีกยี่สิบเอ็ดราย
จังหวัดเองก็ต้องมีการเพิ่มมาตรการป้องกันเหมือนกัน
ล่าสุดคณะกรรมการโรคติดต่อยะลาได้ออกประกาศให้สั่งปิดสำนักทะเบียนอำเภอและสำนักทะเบียนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่ของยะลา
เป็นการชั่วคราวหยุดให้บริการไปก่อน
แต่ว่าประชาชนในพื้นที่ยังสามารถไปใช้บริการได้เรื่องของการแจ้งการเกิดการตายไปได้นะเพราะมันจำเป็นอยู่
ทำให้เช้าวันนี้นะฮะก็มีการนำป้ายไปประกาศติดเอาไว้ที่บริเวณหน้าทางเข้าสำนักงานต่าง
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปแต่คนก็ไม่ได้เดินทางไปเหมือนแต่ก่อนนะครับ
ส่วนที่นราธิวาสนายปรีชานวลน้อยนายอำเภอสุไงโกลกนะครับ นะฮะได้มีการออกประกาศ
ออกมาเปิดเผยถึงกรณีนะที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกเสียชีวิตเมื่อตีสามของวันนี้
หลังเข้าไปรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไงโกลก
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยเดินทางข้ามพรมแดนไปที่เมืองรันตูปัญญังรัฐกรันตังของมาเลเซีย
ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของมาเลเซียกักตัวเอาไว้เพราะตรวจพบว่ามีไข้สูง
สุดท้ายเนี่ยนะก็ไปตรวจผลปรากฏว่าเป็นบวกคือติดไวรัสโคโรนา
การเสียชีวิตของชาวสุไหงโกลกรายนี้ถือเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า รายที่ห้าของประเทศไทย
ทางอำเภอก็เลยต้องมีการกักตัวสมาชิกคนในครอบครัวเอาไว้ที่บ้าน โดยตรวจร่างกายเบื้องต้นตอนนี้ทั้งหมดยังไม่พบว่าติดโควิด สิบเก้า
ปิดท้ายที่สงขรากันหน่อยไปที่วัด มหัตตมังคารารามหรือว่าวัดหัดใหญ่
เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขโรงเรียนเทศบาลห้าเทศบาลนครหัดใหญ่
ก็มีการไปตรวจร่างกายพระอาคันตุกะสิบรูปเพิ่งเดินทางกลับมาจากมาเลเซียแล้วก็ไปพักอยู่ที่วัดหาดใหญ่ตั้งแต่สิบแปดมีนาคม
และต้องให้กักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งผลการตรวจพระทั้ง สิบ รูป ยังมีอาการปกติไม่ได้มีการเข้าข่ายว่าติดโควิด สิบเก้า
แต่เพื่อเป็นการป้องกันทางวัดก็เลยต้องกักตัวพระเณรทั้งหมดเลยเนี่ยในวัดเนี่ยหกสิบห้ารูปนะฮะงดออกบิณฑบาตเป็นการชั่วคราวจนถึงสามสิบมีนาคมและให้ตรวจร่างกายทุกวันห้ามไปใกล้ชิดกับพระอาคันตุกะทั้งสิบรูปที่เดินทางข้ามมานั่นเองนะครับ
ตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยอยู่ภายใต้พระราชกำหนดฉุกเฉินหรือว่า พรกฉุกเฉินทั้งประเทศ แต่ในขณะเดียวกันแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยทางฝ่ายปกครองเขาก็มีอำนาจในการที่จะออกข้อกำหนดหรือว่ามาตรการต่าง ๆ เพิ่มเติมในพื้นที่ของเขาด้วย ซึ่งหลายพื้นที่เขาก็มีวิธีแล้วก็มาตรการในการรับมือกับโควิด สิบเก้า แตกต่างกัอืมครับอืม ครับ นไปนะคะ ไปดูที่ตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนค่ะนายประดิษฐ์

กากอนามัยค่ะคือเขาบอกว่าดักรอหน้าบ้าน
ใครออกจากบ้านมาปุ๊บไม่ใส่หน้ากากอนามัยจะเข้าไปถามก่อนว่าทำไมไม่ใส่แล้วก็เอาไม้เรียวหวดเลย
แต่ก็ไม่ได้หวดแรงจนถึงขั้นแบบเขี้ยนตีนะคะแต่ก็คือตีให้รู้ว่า เนี่ย

ตีเป็นเชิงสัญลักษณ์ใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ตีทำโทษนะคะตีเป็นเชิงสัญลักษณ

แล้วก็เนี่ยค่ะจะไล่ให้ไปล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
แล้วก็เอาหน้ากากอนามัยให้ใส่แจกให้นะ

ใช่คือจับไปล้างมือที่ซิงค์

แล้วก็กำชับเลยว่าคุณต้องใส่ตลอดนะ
ใส่ครับ ผิดไหม ต้องทำเป็นแบบนักเรียนแล้วเนาะ นายกจะทำโทษตีแล้วก็เตือนแล้วก็ ผิดครับ ครับผม
จริงนะแบบอินเดียก็ดีนะ
อินเดียตีแบบถ้ายังไม่เข้าบ้านก็มีสิทธิ์ขาหักอะ
คือหวดเลยนะอันนี้คือแปะเหมือนแบบ

แล้วตีเชิงสัญลักษณ์นะคะไปที่จังหวัดตากค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเปิงเคลิง
ตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางหารือกันกับผู้นำท้องถิ่น
เพื่อหามาตรการรับมือกับกลุ่มเสี่ยงที่จะแพร่โควิดสิบเก้า
จากประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็อีกหลายจังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะคะ
คือมีหลายคนมากที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
แต่ยังคงใช้ชีวิตตามปกติไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
ทุกคนลงความเห็นว่าไงรู้ไหมคนอ่า
ใครก็ตามที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วไม่ยอมกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วัน
เดี๋ยวพาไปกักให้แต่ไม่ให้กักอยู่บ้านนะ ไปไหนฮะ
พาไปกักในป่าช้าจ้ะ โอ้โหอันนี้จะกลัวผีหรือว่ากลัวอะไรดี
เออเจ้าหน้าที่จะพาตัวไปกักบริเวณที่ป่าช้า
ใกล้ที่ตั้งศพและเมนเผาศพจนครบสิบสี่วัน
เพื่อให้ประชาชนหัวดื้อตระหนักถึงคนรอบข้าง
ที่จะต้องเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า เพราะการกระทำไร้ความรับผิดชอบของคุณ
แล้วก็อาจจะได้ทำใจด้วยนะว่าเนี่ยถ้าเรายังประมาทไม่ระมัดระวังเนี่ย
เราอาจจะต้องมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มีหลายคนใช้ยาแรงแบบนี้นะคะ
ซึ่งพื้นที่บ้านเปิงเคลิงมีประชาชนกลับจากพื้นที่เสี่ยง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนเลยนะคะ
แต่ณตอนนี้นะยังไม่มีใครโดนจับไปกักตัวที่ป่าช้า
ว่าทุกคนปฏิบัติตัวเองดีมีวินัยเก่งมากนะคะ
ปิดท้ายกันที่นครราชศรีมาที่ตลาดเย็นวัดโพตำบลเมืองปัก

เขามีการตั้งจุดคัดกรอง สาม จุดบริเวณทางเข้าตลาด
กรองทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็
ประชาชนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของในตลาดด้วย

เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรก่อนเข้าตลาดด้วย
ก็หวังว่าจะเป็นมาตรการที่จะช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
ใครที่ทำขั้นตอนทุกอย่างหมดแล้วก็ผ่านเนี่ย
ก็จะได้รับสติ๊กเกอร์สีแดงติดที่เสื้อ
แสดงว่าผ่านการตรวจแล้วปลอดภัยเข้าได้

จนกว่ารัฐบาลจะแจ้งว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า หมดไปจากประเทศไทย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์หน้าจอของเราเยอะมากเลย